ผู้หญิงสมัยนี้มันต้องสวยตลอด

ใช่คุณผู้ชมผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ
เช่นเดียวกับพี่ส้มเช้งสามช่าค่ะ
บอกเลยนะคะที่ผ่านมาเรื่องราวการศัยกรรมของพี่แกเนี่ย

ทำทั้งที่ในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
แล้วทำกี่ครั้งกี่ครั้งหลายคนก็จะแซวเนี่ยค่ะว่า
ส้มเช้งเป็นดาราหน้าใหม่ตลอดเลยค่ะ

พี่ส้มเช้งเสพติดศัยกรรมเลยหรือเปล่า
งานนี้นะคะพี่ส้มเช้งบอกผ่านพี่นักข่าวมาเลยนะคะว่า

ต้องผ่านมือหมอมาแบบนับไม่ถ้วนค่ะ
ทั้งเอาซิลิโคนเข้าซิลิโคนออก

ส่วนประเด็นที่มีข่าวว่าการศัยกรรมแล้วเสียชีวิตนั้นพี่ส้มเช้ง
ก็ยอมรับว่าไม่ได้มีผลกระทบหรอก
เพราะว่าโรงพยาบาลพี่ดิวนั้นต้องใช้เวลานานถึงแปดปี
และหลังจากนี้นะคะก็จะมีแผนทำอีกด้วย

แต่เอาเป็นว่าเราไปฟังพี่ส้มเช้งกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่จบแล้วพี่จบแล้วค่ะตอนนี้ค่ะพี่

พี่จบนะถ้าหมอจะจบกับพี่อะ

การทำศัลยกรรมหนึ่งโชค

กระทั่งเวลาที่หมอจะลงปลายมีด
ที่สำคัญที่สุดอย่าดูที่รีวิว

โรงพยาบาลนี้เก่งอะไร อืมนะคะมัน
ก็เป็นความพึงพอใจของแต่ละคนเนาะ